กรณีที่หนุ่มคนหนึ่งค่ะไปตลาดนัดไปเจอหอยแมลงผู้นึ่งนะคะ
ก็เลยซื้อกลับบ้านจะมารับประทานกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
รับประทานไปปุ๊บค่ะตีสี่นะคะท้องร่วงเลย
แล้วมาเสียชีวิตวันถัดมาเท่านั้นเองช่วง สิบเอ็ดนาฬิกา
ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เลยไปตรวจสอบนะคะจุดที่เขาซื้อมาคือตลาด
แคนในตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะผู้เสียชีวิตชื่อว่านายวัชระมาดาอายุสามสิบห้าปีค่ะ นอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ค่ะนอกจากลงพื้นที่แล้ว
เอาผลตรวจไปแจ้งพ่อค้าหอยรายนี้ด้วยว่าหอยที่คุณขายน่ะ
มันมีเชื้ออฮิวาตักกะโรคแล้วก็ไปทำความเข้าใจเพิ่มเติมด้วย
วิธีการปรุงให้มันสุกมากกว่านี้นะคะนางทันจิราใจสุขอาสาสมัครชุมชนตาดแคนค่ะ
บอกว่าหลังจากมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ก็ลงไปหาร้านหอยร้านนี้เลยนะ
ไปพูดคุยสอบถามเรื่องการต้มเรื่องการนึ่งถามเลยวันนั้นต้มหอยน้ำร้อนถึงร้อยองศาหรือเปล่า
ผู้ขายบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าองศาหนึ่งร้อยองศามันถึงหรือเปล่า
โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะคุณหมอคุณอสมก็เลยแนะนำคนขาย
คนขายต้องต้มให้เกินร้อยองศาเซลเซียสนะและหลังจากนี้ไปหยุดขายก่อนค่ะ
ขณะที่พ่อค้าหอยแมลงผู้ในพื้นที่บอกว่าหอยที่ตัวเองขายไปรับมาจากตลาดมหาชัย
ไม่รู้ว่ามันมีเชื้ออฮิวาได้ยังไงจะมาโทษคนขายอย่างเดียวก็ไม่ถูก
เพราะไม่ได้ทำเองแต่การนึ่งก็นึ่งจนสุกทุกครั้งแล้วค่อยเอาออกมาขายนะคะ
สาธารณสุขเองค่ะแนะนำนะคะบอกว่าหลังจากที่คุณซื้อหอยแมลงผู้นึ่ง
พ่อค้าแม่ค้าแล้วเอากลับบ้าน ลวกอีกทีไหมต้มอีกทีไหมนึ่งอีกทีไหม
เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะคะส่วนการที่บางทีเนี่ยคนขายนึ่งไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
ต้มไม่ค่อยสุกเท่าไหร่เพราะว่าถ้ามันสุกมากมันหด หดแล้วตัวเหลือแค่นี้เองนิดเดียว
ดูไม่อร่อย อ่า แต่มันปลอดภัยไง ก็ต้องดูนะคะ